ดูความคืบหน้ากรณีขนมจีบมรณะกันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ต้นเรื่องก็คือมีแม่ค้าเร่คนหนึ่งเนี่ยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปขายขนมจีบตามพื้นที่ต่างๆตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยค่ะ
ลักษณะการขายเป็นแบบนี้แล้วก็มีคนซื้อขนมจีบ
จากแม่ค้ารายนี้ไปรับประทานประมาณยี่สิบราย
แล้วก็เกิดอาการท้องเสียขึ้นมาแต่มีอยู่หนึ่งคน
นางธนูช้างผู้พงางามอายุหกสิบหกปีค่ะ
เสียชีวิตเลยนะคะจากอาการท้องร่วงเนี่ยนะคะ
เราไปตามหาค่ะว่าคนขายขนมจีบรายนี้เป็นใคร
จากภาพกล้องวงจรปิดไปเจอแล้วนะคะชื่อว่านางสาวมิ้นค่ะ
อายุยี่สิบเก้าปี เปิดเผยนะคะบอกว่า
หลังจากเกิดเรื่องไปพบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดแล้ว
แล้วก็อธิบายให้ฟังว่าขนมจีบไปรับมาขาย
รับจากร้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลเกาะไร่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนขายตามพื้นที่ต่างๆในบางพลีสมุทรประการ
วันเกิดเหตุตัวเองไปรับขนมจีบมาขายตั้งแต่หกโมงเช้าเลย
โมงเช้าวันนั้นไปรับมาสิบห้ากล่อง
คือไปรับวันที่เกิดเหตุก็คือวันที่เจ็ดพฤษภาคมเนี่ยนะคะ
ไปรับมาสิบห้ากล่องแพ็คอย่างดี
แล้ววันนั้นขายหมดตั้งแต่ก่อนเที่ยงเลยที่รับมาทั้งหมด
ไม่เคยมีปัญหาตกค้างและที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาลักษณะนี้มาก่อน
ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ รับมาสดๆแล้วก็ขาย รับตอนหกโมงครึ่งค่ะ ใช่ค่ะ ไปรับตอนไหน ตอนเช้าใช่ไหม น้ำจิ้มนี่คือมันมาพร้อมกันกับของร้านเลยไหมคะ ใช่ค่ะเขา
คนขายเขาก็ยืนยันนะว่าเขาไม่ได้สัมผัสด้านใน

ทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับไปค่ะถอยหลังกลับไปดูซิ
ว่าคนที่ทำแล้วนางสาวมิ้นรับมาขาย
ให้ข้อมูลอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของทั้งน้ำจิ้มที่ก่อนหน้านี้
มันมีสารอันตรายหรือในตัวขนมจีบเองอาจจะเป็นอาหารตกค้างหรือเปล่า
ไปสอบถามสถานที่ผลิตขนมจีบนะคะ
เธอบอกว่าเธอขายขนมจีบไก่ขายส่งมา สองถึงสาม ปีแล้ว
แม่ค้าชื่อมิ้นมารับสินค้าซึ่งเป็นขนมจีบของเธอเอาไปขายเนี่ยเป็นประจำ
ครั้งล่าสุดที่ทำส่งขายคนทำนะ
บอกว่าทำขายวันพุธที่หกพฤษภาคมรอบหกโมงเช้า
ส่งให้นางสาวมิ้นสิบกล่องและจากนั้นแปดโมงเช้า
นางสาวมิ้นโทรศัพท์มาสั่งเพิ่มเติมอีกห้ากล่องเป็นสิบห้ากล่อง
หลังจากนั้นค่ะวันพระฤหัสบดีที่เจ็ด
แล้ววันศุกร์ที่แปดไม่ได้ทำขนมจีบส่งขายเพราะไม่สบาย
แต่คนที่ซื้อกินและเสียชีวิต ซื้อวันที่เจ็ดค่ะ
สังเกตนะมันต่างกันนะคะวันนะคะ
ซื้อกินวันที่เจ็ดแล้วมาเสียชีวิตวันที่เก้า
จากนี้นะคะมาทำขนมจีบส่งให้แม่ค้าอีกครั้งวันเสาร์ที่เก้าเลย
เพราะว่านางมิ้นก็เป็นอีกหนึ่งรายที่จะมารับขนมจีบไปขายต่อ
ทีนี้ก่อนหน้านี้มีข้อมูลนำเสนอไปนะคะว่าน้ำจิ้มมันมีสารอันตราย
ก็ถามคนทำนั่นแหละเป็นคนแพ็คเองเนี่ยนะคะ
น้ำจิ้มเป็นสูตรของเธอเองที่หาซื้อส่วนผสมได้จากร้านค้าทั่วไป
ยืนยันขนมจีบไม่ได้ใส่สารกันบูด
ทั้งตัวขนมจีบและน้ำจิ้มไม่ได้ใส่สารกันบูด
ที่ผ่านมาไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนฟังเสียงคนทำค่ะ
ก็ทำเนี่ยเนี่ยทำบ่ายๆอย่างเงี้ยนะเย็นเนี่ยเราทำแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้ห่อห่ออะ หมักห่อวันต่อวันแล้วพอลาตีสามครึ่งตีสี่แล้วก็ออกมา แล้วเราค่อยนึ่ง นึ่งเสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นแล้วก็สัดใส่กล่อง อืม อืม สำหรับแม่ค้าคนนี้เนี่ยเขามารับประจำไหมคะ
ทุกวันเราทำตอนเย็นน้ำจิ้มกันนะ
แล้วเราก็ปั่นพริกใส่แค่นั้นแหละ
เราไม่คิดยังไงเพราะว่าเราบริสุทธิ์ใจใช่ไหมถ้า
ถ้าไม่งั้นก็ตายกันหมดแล้วสิในหมู่บ้านเนี่ย
ที่เขากินกันเนี่ยใช่ไหม
แล้วก็ตามตอนนี้อยู่ในช่วงการตามหาข้อเท็จจริงอยู่
เอาตัวอย่างน้ำจิ้มเอาตัวอย่างขนมจีบ

ประกอบการทำขนมจีบไปตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนทางด้านคดีความฝั่งผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้แจ้งความนะคะ
แค่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบถึงสาเหตุและข้อเท็จจริงของเรื่องนี้ค่ะ